รถใหญ่คันนี้เห็นแล้วก็ตกใจค่ะ

คือมันเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่เปลี่ยนชุดไม่ทันเหรอหรือยังไง

คือช้างแบบเต็มอะคุณผู้ชม

นึกภาพคนขับเห็นสิ่งที่เห็นตรงหน้า

คนขับรถคันนี้ รถครับสิบล้อคันนี้เออเออเออ
เองจะคิดอะไรรู้สึกอะไรแล้วเองจะทำอะไร

โอ้ยโคตรโหดเลย อะไรหลุดอะไรหลุด เออ หมายถึงตัวเขาจะไปหลุดไม่ได้ หลุดกระโดดลงจากรถ โอ้ยมันโหด

แต่ไม่รู้จะมีอะไรติดคากระจกรถเปล่า